ดูก้มไปดูเบรกแรกเออมีข่าวดีเหมือนกัน
มีข่าวดีเหมือนกันมีเกี่ยวกับตุดจีนนี่แหละ
แต่ว่าข่าวแรกของวันนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ
รวบหลงจู้ชายนะฮะนายบ่อนภาคตะวันออก
ต้นต่อพ่นพิษโควิดระยอง
ผบตรส่งทีมลุยคฤหาสน์เจ้าตัวยื่นสองแสนได้ประกัน
นี่คือข่าวใหญ่ของเมื่อวานนี้ครับ
มันมีทั้งประเด็นเรื่องของ ต้นต่อที่ ไปตามจับหลงจู้เนี่ยฮะหลงจู้สมชายเนี่ย
เพราะว่าบ่อนที่ระยองมันแพร่โควิดสิบเก้า
อันนั้นผมมองว่าเป็นประเด็นย่อยนะ
แต่ประเด็นใหญ่ของประเทศเนี่ยคือบ่อนการพนัน

ในที่สุดศาลท่านอนุญาตให้ประกันนายสมชาย
จุติกิจเดชาหรือว่าหลงจู้สมชายนะครับชั่วคราว
นะครับในวงเงินสองแสนบาทเดี๋ยวมาพูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะฮะ
คนคุณวิภาควิจารณ์อะไรอะคดีแบบนี้
ทำไมประกันสองแสนเอง
แต่มีเงื่อนไขนะครับต้องติดกำไรอีเอ็ม

พบตรยืนยันว่าอันนี้ไม่ได้จับโชว์
แบบที่หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์
แต่เป็นการจับตามพยาหลักฐานนะครับ
แล้วก็บอกว่ายังไม่มีความเชื่อมโยงกับเสียโป้ครับ
ว่ากระทำความผิดฐาน ร่วมกันเป็นผู้จัด
ให้มีการเล่นการพนันพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
นะครับ ถูกต้องนะครับ
นะครับ ร้อยหกสิบสี่

เริ่มตั้งแต่เวลาประมาณหกนาฬิกาห้าสิบนาทีของเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามและตำรวจภูทรภาคสอง
นำหมายสารเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ หนึ่งห้าแปดทับสองแปด ตำบลเนินพระ
อำเภอเมืองระยองของหลงจู้สมชายจุติกิจเดชา

ในข้อหาร่วมกันเป็นผู้จัดให้มีการเล่นเล่นพนัน
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามหมายจับของสารแขวงจังหวัดระยองนะฮะ
ระหว่างการตรวจสอบในบ้านนะครับพบประตูลับเปิดเข้าไป
เห็นเขามีรายงานบอกว่าคือหลงจู้ไม่ได้เปิดเองนะ
คือตำรวจเข้าไปในบ้านในบ้านในบ้านไปไปตรวจสอบจับ

มันมีปุ่มปุ่มหนึ่งแล้วตำรวจเนี่ยเอามือไปโดน

นี่แหละฮะเปิดโพลเข้าไปนี่แหละครับ
ไปเจอห้องใต้ดิน
ผมว่ามันเป็นหินอ่อนหินอ่อนไหมก๊อฟ หินอ่อน

ในห้องว่างเชียวนะฮะ

นาทีพลตำรวจโทรอยอิงคภัยโรจน์นะครับท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองไปยังบ้านของนายสมชาย
จากนั้นตำรวจควบคุมตัวนายสมชายนะครับไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
แล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมที่กรประคับการตำรวจภูทรจังหวัดระยอง
องครับ ให้จับนะครับนายสมชายจุติกิเดชา ความผิดฐาน
ร่วมกันเป็นผู้จัดให้มีการเล่นการพนัน พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่รับอนุญาต
คุณสมชายนะครับเป็นผู้จัดให้มีการพนันนะครับ
ก่อนที่มีการจับกลุ่มนะครับ ในพื้นที่ที่ได้เคยดำเนินการถูกจับโดยหน่วยงานอื่นแล้วนะครับ
มีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับบุคคลหลาย ๆ คนนะครับที่เกี่ยวข้องกับหมายจับในครั้งนี้
ในเบื้องต้นนะครับคุณสมชายยังไม่ยอมรับ
แนวทางสืบสวนของตำรวจนะครับพบว่าคุณสมชายเนี่ยเปิดบ่อนมาประมาณกี่คน
ชายยังไม่ให้การอะไรเลยครับในเบื้องต้นนะครับ
ในเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาแล้วคุณสมชายยังไม่ได้พูดหรือกล่าวอะไรเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับปฏิบัติการครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจจับกลุ่มรถบรรทุกที่ลักลอบขนย้ายตู้สล็อตแมชชีนนะครับไปซุกซ่อนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
จากนั้นนำไปสู่การออกหมายจับผู้ต้องหาห้าคนประกอบไปด้วยหนึ่ง
นายน้อยขอสงวนนามสกุล
นางสาวฤดีสงวนนามสกุล
นางสาวอลิสาสงวนนามสกุล
และห้านายดำรงขอส่งหัวนามสกุลเหมือนกัน

คือตำรวจเขาค่อยขยายผลขยายผลหาหลักฐานนะครับ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ระบุว่าเบื้องต้นนายสมชายยังให้การปฏิเสธ
ไม่เป็นไรเป็นสิทธิของผู้ต้องหา
การสืบสวนสอบสวนจะแบ่งออกเป็นสองส่วน
คดีการพนันเนี่ยให้พื้นที่ดำเนินการคือให้ภาคสองดำเนินการไป
ส่วนคดีฟอกเงินนะฮะคือเรื่องของการพนันเนี่ย
มูลฐานความผิดมันเข้าข่ายฟอกเงินอยู่แล้ว
คดีฟอกเงินเนี่ยจะให้กองปราบนะครับเป็นคนทำคดี
เบื้องต้นไม่พบว่าเกี่ยวข้องกับเสียโป้นะเบื้องต้นนะนะครับ
ส่วนเรื่องการให้ประกันตัวเนี่ยขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
คือเรื่องนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ครับคุณผู้ชมว่าทำไมเนี่ย
คดีใหญ่ขนาดนี้ความเสียหายเยอะขนาดนี้
ทำไมประกันตัวถูกจังอันนี้ประชาชนทั่วไปวิภาควิจารณ์นะครับ
คือคุณผู้ชมครับมันเป็นการออกหมายจับของสารแขวง
คือสารแขวงเขาก็มีระดับ อำนาจในการดำเนินการเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะฮะว่าทำไมถึงประกันตัวแค่สองแสนบาท
สำหรับนายสมชายนะครับที่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายังคงมีสีหน้าเรียบเฉย
นี่ครับคุณผู้ชมฮะไม่ได้แสดงอาการอะไร
บอกกับผู้สื่อข่าวด้วยบอกว่าเขาถูกกันแกล้งนะฮะ
ตอนจะเดินพ้นประตูเข้าไปในห้องสอบสวนเนี่ยนะครับ
เขาก็ตะโกนบอกเลย ผมถูกกันแกล้งผมถูกกันแกล้ง ใช่
เขาบอกว่าคดีนี้เป็นคดีเก่าคดีนานแล้วแล้วก็จัดการไปแล้วด้วย
นะฮะทำไมเพิ่งรื้อฟื้นกันมาทำใช่ไหมคะ นะครับ
ไปยังสารแขวงจังหวัดระยองเพื่อขอผัด ฟ้องฝากขังนะครับ
สารอนุญาตให้นายสมชายได้รับการประกันตัวเป็นการชั่วคราวด้วยวงเงินประกันจำนวน สองแสน บาท
ก็ขอให้เป็นอย่างที่ชาวบ้านเขาสงสัยแล้วกันว่ามันไม่ใช่การจับโชว์ใช่ไหม
มันเป็นการจับอย่างถูกต้องและผิดมันถูกตัวใช่ไหมนะ
เพราะว่ามาเห็นไหมสุดท้ายก็ได้ประกันตัวไป
ได้ประกันตัวแล้วยังไงต่อคราวนี้ใช่ไหมคะ
คือเมื่อวานเนี่ยชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะบอกว่า
ลิเกโรงใหญ่ออกโรงแล้วนะคะ
มันต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วย
เรื่องของหลงจู้สมชายยังไม่หมดนะ
เดี๋ยวตามกันยาวนะแล้วมีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะ